ต่อกันเลยค่ะอดีตครูทำอนาจารย์ขืนใจกับลูกศิษย์
แล้วลูกศิษย์ที่โดนเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมสองอายุสิบสามปีเท่านั้นเองนะคะ
คุณผู้ชมพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ตำรวจจับพ่อครูอ้วน
ขืนใจนักเรียนหญิงมสองคาวิทยาลัยดังกาลสิน
โดยที่ไปรวบอดีตครูสอนดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน

โดยผู้ต้องหารายนี้ที่ก่อเหตุก็คือนายชัยสิทธิ์สนสุนันท์
คือที่นั่นเขาก็จะเรียกกัน
เรียกกันว่าพ่อครูอ้วนลูกศิษย์ลูกหาเขาเรียกกันติดปากเลยนะคะ
โดยอดีตครูสอนดนตรีพื้นบ้านเนี่ย
ถูกรวบตัวได้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ที่บ้านพักของภรรยาอยู่ในวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเป็นไปมายังไงเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ปกครองพานักเรียนหญิงชั้นมสองแจ้งความ
แล้วก็มีหลักฐานจากการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลแล้ว
ว่ามีร่องรอยการข่มขืนมีคราบอสุจิบริเวณอวัยวะเพศของน้อง
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยก็ทราบว่าเหตุการณ์ย้อนไป
ก่อนหน้าที่จะแจ้งความวันหนึ่งก็คือวันเสาร์ที่เก้ามิถุนายน
น้องนักเรียนหญิงมสองอายุ สิบสาม ปีเนี่ยเขาอยู่ในหอพักในวิทยาลัย แล้ววันนั้นเนี่ยทางวิทยาลัยเขามีกิจกรรมรับน้อง แต่ตัวน้องเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายไปร่วมกิจกรรมไม่ไหว ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกผู้ปกครองให้มารับหน่อย
ทีนี้พอผู้ปกครองมารับเนี่ย ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวมีอาการดูซึมผิดปกติ
ก็คาดคันจนรู้ความจริงอะค่ะลูกสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่ลงมาจากหอพักเนี่ยรอผู้ปกครองมารับเนี่ยนะ
ตอนที่ลงมาจากหอพักเนี่ย หอพักนั้นอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักของอดีตครู
ซึ่งอดีตครูเนี่ยมาอยู่กับภรรยา แล้วก็เปิดที่บ้านพักเนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งอยู่ในวิทยาลัยนั่นแหละค่ะ
ทีนี้อดีตครูก็ออกอุบาย ชวนน้องมสองเนี่ยมานี่สิมานั่งรอผู้ปกครองในนี้สิมานั่งรอที่บ้าน
เพราะว่าตอนนั้นภรรยาของอดีตครูไม่อยู่บ้านมีแต่ครูอยู่คนเดียว
แล้วพอเข้ามาในบ้านพักของอดีตครูเสร็จแล้วก็มีการบังคับขืนใจจนสำเร็จความไคร่
แล้วอดีตครูกำชับเด็กด้วยนะ เออบอกว่าห้ามไปบอกใครนะ ข่มขู่เด็กนะ
ถ้าเกิดไปบอกเนี่ยเดี๋ยวจะถูกไล่ออกจากวิทยาลัย แล้วก็ปล่อยตัวเด็กออกมาจากบ้าน
ทีนี้พอผู้ปกครองรู้แบบนี้ก็เลยพาไปแจ้งความ
แล้วก็พาไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจร่างกายนะคะ

ทางพลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินเนี่ย
ก็บอกว่าคดีนี้กำชับให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ย

เนื่องจากผู้เสียหายเป็นเด็กอายุ สิบสาม ปี

เพราะว่ากลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย

เป็นคนมีชื่อเสียงนะลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเท่านั้นไม่พอเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้ว
เพราะว่าไปตรวจสอบประวัติเมื่อปีสี่เจ็ดเนี่ย
ก็ทำคดีอาณาจารย์ถูกสารสั่งรอลงอาญาปีนึงนะ
ไปสอนที่โรงเรียนประจำที่มหาสารคาม

แล้วทุกวันนี้ลาออกจากการเป็นครู
ไปอยู่กับภรรยาที่เป็นเจ้าหน้าที่ในวิทยาลัย

ซึ่งพ่อครูอ้วนถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ทางด้านดนตรีพื้นบ้านคนหนึ่งในภาคอีสานนะ
ระเวนสอนไปทั่วภาคอีสานเลยนะคุณ
สอนพินสอนแคนแล้วก็ดนตรีพื้นบ้านอื่น

ในจำนวนลูกศิษย์เนี่ย

โปรงลางสะอ่อนก็เป็นลูกศิษย์อยู่ด้วยนะ
ศิษย์และคนทั่วไปจะเรียกติดปากกันว่า
ครูอ้วนนะครับก็เป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนในสายดนตรีพื้นบ้าน
แต่หลังจากข่าวการถูกจับกลุ่มแพร่กระจายออกไป
สร้างความตกใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมาก
ไม่คิดว่าพ่อครูอ้วนจะก่อเหตุคมคืนนักเรียนหญิง
จนถูกจับดังกล่าวแล้วก็ย้อนรอยถึงเรื่องของประวัติ
ก็เกี่ยวพันกับเรื่องแบบนี้ทำนองนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีการนำตัวไปฝาก
ขังต่อสารจังหวัดกาลสินแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ